มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ซะหน่อย

เงินห้าบาทเหรียญห้าบาทกลมเนี่ย อาจมีค่าเท่ากับหนึ่งชีวิตเลยนะคะ ค่ะ

เพราะอะไรเด็กคนนี้กลืนเหรียญห้าบาทเข้าไปคุณผู้ชม

นี่คุณหมอโรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอยกเคสนี้มาเป็นอุทาหรณ์เลยค่ะ
เห็นเหรียญห้าบาทชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ว่ามันลงมาอยู่ในหลอดลมคาค้างอยู่แบบนั้น
แล้วไปกดทับหลอดอาหารด้วย
นายแพทย์อารักษ์วงวรชาติผอโรงพยาบาลศรีชนค่ะ
โพสต์เอาไว้เลยแล้วเขียนข้อความบอกว่า
เด็กกลืนเหรียญห้าบาทติดค้างในคออีกแล้ว
แปลว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะอีกแล้วนะคะ
นี่เคสกรณีตัวอย่างเตือนผู้ปกครองที่ดูแลเด็กนะคะ
คือเคสนี้เป็นเด็กผู้ชายอายุหกขวบค่ะ
เล่นกับเพื่อนอยู่แล้วก็มีเหรียญห้าบาทติดอยู่ในกระเป๋าไง
ก็เอามาเข้าปากอมไว้เล่นปรากฏเล่นเพลินมันอึกกลืนลงไปเลยค่ะ
เหรียญห้าบาทลงคอเขาก็นั่งซุดตัวลง
พยายามที่จะอาเจียนออกอาเจียนเท่าไหร่ก็ไม่ออก
จนกระทั่งน้องน้ำลายเริ่มไหลฟูมปากค่ะ
ผู้ปกครองต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที

ถ้าเทียบกับหลอดลมเราเนี่ยคอเราอาจจะใหญ่ก็จริง

พอลงไปปุ๊บมันบล็อกทันทีเลย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลศรีชน
ไปคุยกับคุณหมออารักษ์เกี่ยวกับแนวทางการรักษา
คุณหมอบอกว่าพอน้องถูกส่งตัวมาถึงมือหมอแล้ว
ก็ให้น้องอ้าปากแล้วก็เอาไฟฉายส่องดูเหรียญ
เหรียญมันอยู่ลึกลงไปมาก

คุณหมอเลยต้องใช้วิธีผ่าตัดด้วยการส่องกล้องชนิดพิเศษไปในหลอดอาหาร
เหรียญมันไปติดค้างอยู่ในแนวขวางค่ะ
แล้วก็ไปกดทับหลอดอาหารจนเป็นแผลลึกเกือบทะลุอะค่ะ
หมอต้องใช้เครื่องมือคีบดึงออกมา
ก็สามารถดึงออกมาได้อย่างปลอดภัย
พอออกจากห้องผ่าตัดก็ให้น้ำเกลือต่ออีกหนึ่งวัน
ให้ยาระงับปวดยาปฏิชีวนะ

พอไม่มีถึงเริ่มให้จิบน้ำได้
แล้วก็ให้กินอาหารเหลวแล้วก็อาหารอ่อนค่ะ
ลักษณะเหรียญที่ไปติดค้างนี่ก็
บริเวณที่เหรียญไปค้างอยู่เนี่ย

หรือไม่ควรให้เด็กเนี่ยพกเหรียญไป
ในเด็กขณะที่ยังพูดคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย
เพราะเพราะอันนี้เจอบ่อยมากๆนะครับเจอบ่อยมากๆ
เรื่องนี้ก็อยากจะเอามาฝากไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่
ใครก็ตามที่มีเด็กเล็กอยู่ในบ้านคอยดูแลนะคะ

เด็กวัยอย่างนี้ช่วงประมาณสักสองขวบ

เป็นวัยกำลังสนเป็นวัยกำลังเรียนรู้นะคะ